ปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะได้รับรู้ข่าวสารเวลาดาราเขาเป็นแฟนกันเลิกกันแต่งงานกันหรือเตียงหัก
หลายคนก็อยากรู้กันนะคะว่าเกิดจากอะไรขึ้น
ไหนจะเรื่องของทรัพย์สมบัติที่ยกให้ไปมูลค่าก็ไม่ใช่น้อยเลย
เจ๊เล้งออกมายืนยันเลยค่ะว่าปมหย่าร้างที่เกิดขึ้นมาจากมือที่สาม
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของการชู้สาวนะคะ
เป็นมือที่สามที่มายุโยงปลุกปั่นค่ะ
นางอาริยชัดอภิษฎอมรกุลหรือว่าเจ๊เล้ง
ผู้นำเข้าเครื่องสำอางและสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
โดยบอกว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้องหย่าร้างกับสามีเนี่ย
คือประเด็นมือที่สามแต่ไม่ใช่มือที่สามแบบชู้สาวค่ะ
เป็นคนภายนอกที่เข้ามายุโยงปลุกปั่น
โดยหลังจากที่เจ๊เล้งตัดสินใจแถลงผ่านสื่อ
กรณียกเงินสดแล้วก็ทรัพย์สินให้สามี
รวมมูลค่า เจ็ดร้อย ล้านบาท เพื่อแลกกับอิสรภาพแล้วเนี่ย
เล้งบอกว่าขอยุติการให้รายละเอียดเพิ่มเติมชั่วคราว
กว่ากระบวนการทุกอย่างจะยุติ
เพราะว่าก็กลัวจะโดนฟ้องค่ะ
ฝ่ายทางด้านของนายจำรัฐอภิษฎกุล

แล้วก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนเลยนะคะ
ซึ่งครอบครัวของนายจำรัฐที่กรุงเทพก็ให้ข้อมูลเพียงแค่ว่า
นายจำรัฐเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้ค่ะ
พูดถึงนายจำรัฐอภิษฎกุลสามีของเจ๊เล้ง
เป็นอดีตผู้อำนวยการสินเชื่อธนาคารกรุงเทพ
ใช้ชีวิตคู่กันกับเจ๊เล้งมานานถึงสี่สิบปี
มีลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคะ
โดยนายจำรัฐเป็นที่รู้จักกันในฐานะบุคคลที่เข้ามาช่วยเจ๊เล้งขายของ
แล้วก็วางระบบการขายและเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งก็เป็นธุรกิจหลักของครอบครัวในปัจจุบัน
ก็เป็นการช่วยลบล้างภาพแม่ค้าขายใหญ่ย่านดอนเมือง
ขายของหนีภาษีไปจนหมดสิ้นค่ะ